เอาละค่ะช่วงนี้นะคะมีงานบุญมาฝากกัน

ที่วัดชนประธานรังสฤษฎิ์นะคะแถลงข่าวการจัดสัปดาห์อาจารยบูชา
ปีชาตการก่อนสลายสรีรธาตุรวมใจสร้างปัญญานุสร
เพื่อที่จะรำลึกถึงคำสอนของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุค่ะ

งานบุญแบบนี้มาบอกก่อนกันเลยนะ
ใช่ค่ะตั้งแต่เช้าเลยนะคะบริเวณลานหินโค้งวัดชลประธานรังสฤษ
จังหวัดนนทบุรี จัดแถลงข่าวจัดงานสัปดาห์อาจาริยบูชา
ปีชาตการหลวงพ่อปัญญานันทภิขุซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นนะคะ
ระหว่างวันที่หกนะคะถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
โดยพระปัญญานันทมุณีเจ้าอาวาสวัดชลประธานกล่าวว่า
เนื่องในโอกาสครบรอบ เก้า ปีแห่งการมรณการ
และ หนึ่งร้อยห้า ปีชาตการของพระพรหมมังคลาจารย์
หรือหลวงพ่อตันปัญญานันทภิกขุผู้สร้างคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา
คณะสงฆ์และพุทธบริษัทรวมไปถึงศิษยานุสิษย์
วัดชลประธานรังสฤษนะคะจึงได้รวมใจกันพร้อมกัน
แสดงมุฒิตาจิตและจัดงานดังกล่าวขึ้น
โดยในงานมีกิจกรรมทางธรรมะหลากหลายรูปแบบ
อาทิพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ รูป
กิจกรรมตามรอยธรรมหลวงพ่อปัญญาของกลุ่มนักศึกษาห้าสถาบัน
และการแถลงข่าวละครสั้นคุณธรรม จากคำสอนของหลวงพ่อปัญญา สิบสอง เรื่อง สิบสอง ตอนด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทางวัดยังได้ทำการบูรณปฏิสังขรและปรับภูมิทัศน์ภายในวัด
เพื่อที่จะรองรับการจัดงานสลายสรีรธาตุของหลวงพ่อปัญญาในปี สองพันห้าร้อย
ภายใต้แนวคิดดอกไม้ดอกไม้ใจแทนดอกไม้จันทร์
ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากวจนะของหลวงพ่อปัญญานะคะที่ได้กล่าวไว้ว่า
ไม่มีดอกไม้จันทร์ให้โยมไม่ให้โยมเผาด้วยวัตถุ
แต่เผาตัวโยมนั่นแหละเผากิเลสเผาโลภเผาโกรธเผาหลง
ขณะเดียวกันนะคะได้จัดสร้างอาคารปัญญานันทานุสรณ์
เพื่อที่จะเก็บรวบรวมประวัติรวมทั้งข้อคิดหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อปัญญา
ให้ประชาชนรุ่นหลังนั้นได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ